เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงค่ะมีชาวออสเตรียคนหนึ่งนะคะ
ขึ้นไปบนภูเขาอกทะลุคือตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ลักษณะคือเป็นการท่องเที่ยวแบบผจญภัยเนี่ยนะคะหรือว่า adventure เนี่ย
คือปกติเนี่ยนักท่องเที่ยวมาก็มากระโดดเชือกกระโดดร่มกันแต่ปรากฏว่าคุณเห็นไหม
นั่นนะคะนักท่องเที่ยวชาวออสเตรียค่ะไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
กว่าห้าชั่วโมงอะคุณใช่ แล้วมันเป็นหน้าผาหิน
จะ ขึ้นไปช่วยก็ยากเขาจะลงเองก็ยากคุณอย่าง เงี้ย ติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ค่ะ เคราะห์ดีมากนะคะ
ที่ไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตกู้ภัยก็ต้องใช้เชือกค่ะ
โรยตัวลงมานะคะเพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ที่ไปประสบเหตุเป็นชาวออสเตรีย
ชื่อว่านายโจฮันเนสกราเซอร์เป็นนักกระโดดร่มนะคะ
ถูกร่มเนี่ยคือร่มไปเกี่ยวติดกับโขดหินบริเวณหน้าผาของภูเขาอกทะลุ
จังหวัดพัทธลุงทำให้เจ้าตัวเนี่ยติดอยู่บนหน้าผาสูง
สักประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร สูงมากสองร้อยห้าสิบเมตรค่ะ โอ้ยสูงมาก
คุณสถานการณ์เนี่ยเป็นไปด้วยความตึงเครียดนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเข้าไปช่วยเนื่องจากในพื้นที่เนี่ย
ตอนนี้กระแสลมเนี่ยมันกันโชกแรงค่ะแล้วก็กู้ภัยส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็เลยต้องใช้วิธีเดินขึ้นไปบนภูเขาลักษณะคือเดินเท้าขึ้นไป
อีกส่วนหนึ่งคอยประสานอยู่ทางภาคพื้นดินนะคะรวมทั้งขอเฮลิคอปเตอร์มาเสริมอีกแรง
เพื่อช่วยเหลือคือหลายวิธีค่ะต้องช่วยกันเสริมแรงนะคะ
ที่สุดแล้วถามว่าเจ้าหน้าที่ช่วยสำเร็จไหมช่วยสำเร็จนะคะช่วยสำเร็จ
นายโจฮันเนสเนี่ยรอดปลอดภัยค่ะหลังจากช่วยสำเร็จแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็นำตัวลงมาพื้นที่ด้านล่างปลอดภัยนะคะแต่สภาพของนายโจฮันเนสเนี่ยคือต้องบอกว่าอิดโรย
เพราะว่าไปค้างอยู่บนหน้าผาหินเนี่ยสักประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ค้างอยู่ห้าชั่วโมงแต่ก็ยังมีแรงนะแสดงว่าแข็งแรงมาก
มีแรงเดินลงมาจากบันไดเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยประคองนะคะ
สภาพร่างกายของนายโจฮันเนสเนี่ยคือมีบาดแผลจากการกระแทกกับโขดหินที่บริเวณขาขวา
จนกระทั่งมีเลือดไหลออกมาเนี่ยนะคะ ค่ะนายโจฮันเนสเป็นหนึ่งในเก้าคนที่มาจากประเทศออสเตรียนะคะ
มากระโดดร่มโชว์ในงานวันเด็กที่ผ่านมาด้วยหลังจากกระโดดเสร็จก็พาเพื่อนๆกลับประเทศไป
คือเพื่อนกลับประเทศไปแต่นายโจฮาเนสกับพันรยาติดใจบรรยากาศ
ตอนที่มากระโดดร่มโชว์วันเด็กบอกขออยู่ต่อแล้วก็มากระโดดร่มต่อที่พัทลุงนะคะ
โดยเมื่อเช้าวันนี้นายโจฮาเนสออกจากที่พักไปกระโดดร่มอีกครั้งไปที่เขาอกทะลุนี่แหละ
กระโดดลงมาร่มมันไปเกี่ยวติดกับโขดหินที่หน้าผาเพราะลมมันแรงเมื่อวานนี้
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือ
ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เวลาทั้งหมดเยอะมากนะคะแปดชั่วโมง
และเขาติดอยู่ตรงนั้นห้าชั่วโมงสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ
นี่ค่ะคือถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปบนหน้าผากระโดดเชือกกระโดดร่มหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะนอกจากสภาพร่างกายแล้วก็อุปกรณ์ที่ท่านใช้แล้วเนี่ย
สภาพอากาศท่านต้องเช็คด้วยนะคะเพราะว่า เรื่องของลมเนี่ยมีผลอย่างมาก ใช่
ต่อนักปีนเขานักไต่เขาหรือนักกระโดดร่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้เช็คลมเนี่ยนะคะลมแรงแล้วเดี๋ยวจะไปติดโขดหินแบบนี้นะคะ